แล้วก็เรื่องราวของความน่ารัก น่ารักน่ารัก
ตอนนี้พูดถึงเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีเรื่องราวน่ารักในนั้นเนี่ยให้เราไปดูไปชมกันเยอะมากเลยนะคะ

เล่าให้ฟังก่อนรู้แล้วว่าน่ารักเพราะว่าน่ารักจริง
เป็นคลิปคุณครูกับนักเรียนเขาทักทายกันก่อนที่จะเข้าห้องเรียน
ดูสิว่าคุณครูกับนักเรียนเขามีวิธีการทักทายก่อนที่จะเข้าห้องเรียนยังไงกันบ้างค่ะ
น่ารักใช่ไหมคะนี่เป็นวิธีการทักทายกันของคุณครูกับนักเรียนเลยนะ

ดังมากในโลกโซเชียลเป็นคลิปที่มีชื่อว่าสวัสดีตอนเช้า
เป็นคลิปที่คุณครูท่านนี้เขาทำกิจกรรมทักทายนักเรียน
ก่อนเข้าห้องเรียนก่อนพบปะกันในทุกเช้าเลย
ก็ทำให้มีผู้คนเข้าไปชมประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านวิวแล้ว
คลิปนี้ สามจุดเจ็ด ล้านวิว
แล้วแชร์กันกว่า สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ ครั้ง
คุณครูท่านนี้นะคะคือเขาจะให้นักเรียนจิ้มกับรูปภาพด้านข้าง
คุณเห็นไหมว่าด้านข้างเขาจะมีป้ายอยู่สี่รูป
มีสัญลักษณ์บอกว่ามันจะมีการกอดกันจับมือกันชนกำปั้นกัน
แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนเลือก
เราก็เลยขอบุกไปหาคุณครูถึงที่โรงเรียนบ้านปลือวายเลย
อยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารครามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เพื่อไปพบกับคุณครูสาวสวยคนนี้ก็คือครูนัทยาศรีสวัสดิ์
คุณครูนัทเนี่ยเป็นครูประจำชั้นปสามสอนวิชาภาษาไทยนะคะ
แต่ว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
คือบางทีคุณครูนัทก็จะต้องไปสอนประวัติศาสตร์บ้างสังคมศึกษาบ้าง
นี่ค่ะสวยน่ารักใจดีเป็นกันเองกับเด็กนักเรียน

แต่นี่คงจะเป็นนางฟ้าฟ้า โอ้โหอยากจะไป
มือ shake hand กันคุณต้องเลือกเดี๋ยวคุณชนะคุณกดกอดอย่างเดียวกอดทั้งวันอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็เป็นคนขาดความอบอุ่น
ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะคือจริงแล้วเนี่ยครูนัทเขาเล่าให้ฟังว่าเทคนิค
วิธีการทักทาย อารมณ์ดี เทคนิควิธีการที่จะทำแบบนี้ขึ้นมา อารมณ์ดี
เขาดูมาจากในคลิปของต่างประเทศ

เขาเห็นว่าทางต่างประเทศเมืองนอกเนี่ย
เขามีการทำแผ่นป้ายที่เป็นสัญลักษณ์

แล้วก็จะทำสัญลักษณ์นั้นกับคุณครู
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ให้เด็กกับนักเรียน
กับคุณครูมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะทำให้เด็กไม่กลัวครูนึกออกไหม
เด็กบางคนกลัวครูคุณชนะอย่างนี้คุณกลัวนะ

แต่ถ้าเจอคุณครูน่ารักแบบครูนัท

ซ้ำฉันอยู่กับคุณครูนัท
ผมเห็นแล้วผมก็มีเรื่องไง
อยากจะถามคุณครูครับคุณครูครับ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูอะครับ
คือสมมุตินะสมมุติว่า

สมมุติถ้าผมโตแล้วอยากจะขอเป็นแฟนคุณครูได้ไหมครับ

ครูไม่ต้องคิดครูไม่ต้องคิดอะไรเลยพอเห็นคุณ
คือคุณครูน่ารักน่ารัก ใช่น่ารัก
คือจริงแล้วถือว่าเป็นตัวอย่างดีนะคะคุณผู้ชม
กับการนำเอาแบบว่าเรื่องราวของในโลกโซเชียล

หรือว่าการที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับเด็กนักเรียน

จะได้กล้าเข้าไปพูดคุยกับคุณครูมากขึ้น